คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเลยจริงแต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานไม่รู้จะไปไหนแหละแต่จังหวะที่ขี่ผ่านบ้านหลังนึงอุ้ย
หมามันน่ารักดีก็เลยเดินตามจะไปเล่นกับหมา
หมาเดินเข้าบ้านของมันก็เดินตามเข้าไปในบ้านคนอื่นนะคะ
สุดท้ายเจ้าของบ้านมาเห็นเขาก็คิดว่าเป็นขโมยทะเลาะกัน
มีปากเสียงด่ากันอยู่ยี่สิบนาทีสุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่เดินตามไปเล่นหมาเขา
ถึงบ้านคนอื่นเอามีดจ้วงแทงเจ้าของบ้านตายคาบ้านเลยนะคะ

กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานมัดตัวนายอัครเดชภูมิพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
หลังใช้อาวุธมีดกระหน่ำแทงนายหงสุดาเดชอายุเจ็ดสิบปีเสียชีวิต
ในพื้นที่ตำบลสักครูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ก่อนเกิดเหตุนายอัครเดชปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านของผู้ตาย
เห็นเจ้าเห็งสุนัขเพศผู้สีขาววิ่งเข้าบ้าน
ด้วยความน่ารักของสุนัขผู้ก่อเหตุจึงเดินตาม
เพื่อที่จะไปเล่นกับเจ้าเห็ง
แต่ไม่นานก็เดินตามสุนัขออกมาโดยมีผู้ตายเดินตามออกมาด้วย
จากนั้นทั้งคู่ก็มีปากเสียงกระดุนแรง
เพราะผู้ตายคิดว่าชายหนุ่มคราวลูกจะเข้าไปขโมยของ
ทำให้นายอัครเดชบันดาลโทษะคว้าท่อนไม้ตี
และชักมีดออกมาจ้วงแทงเสียชีวิต
หลังจำนวนด้วยหลักฐานตำรวจคุมตัวนายอัครเดช
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งผู้ต้องหายอมรับว่าเสียใจและอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ขณะที่เพื่อนบ้านของผู้ตายที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นสองคนยืนเถียงกันอยู่ที่เกิดเหตุนานกว่า ยี่สิบ นาที
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ปั่นจักรยานไม่รู้ไปไหน
ประมาณสิบนาทีก็วกกลับมาที่เกิดเหตุ
แล้วปั่นจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านในสภาพเลือดอาบเต็มตัว
มั่นใจว่านายอัครเดชคือมือมีดที่แทงนายหงจนเสียชีวิต
เขาเข้าบ้านหนูก่อนแล้วเขาก็ไล่หมาลงมา
ไล่หมาลงมาแล้วเขาเข้าหมาตัวนี้เข้าสวน
เข้าสวนเขาก็ใช่คนละตัวกับน้องเห็งใช่ค่ะ
แล้วสักพักเขาก็ออกมาออกจากสวนหนู
แล้วก็ลงไปข้างล่างจอดรถจักรยานข้างล่าง
สักพักก็เดินขึ้นมาเข้าบ้านคุณตาหง
หลังทราบข่าวว่าหลานชายตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
นางหนูเชิงหอมวัยแปดสิบสี่ปี
ย่าของนายอัครเดชก็รู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และแปลกใจว่าทำไมหลานชายถึงกล้าลงมือฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น
ขัดกับนิสัยใจคอในช่วงที่ผ่านมา
เพราะหลานชายเป็นคนอ่อนน้อมพูดเพราะ

แต่ยอมรับว่าหลานเคยเสพยาเสพติดมาก่อน แต่กี้ก็ปกติดีนั่นล่ะ แล้วสองสามมือมานี่จะเป็นยังไงเป็นเบอร์เบอร์ เป็นเบอร์เบอร์ แล้ว แม่เอิญกับครับอยู่นอนใจได้ลาครับ ก็ว่าไปใส่ได้ล่ะแล้วบัดมือว่านนี่มันเป็นยังหยัง
อยู่นี่แม่ก็นอนหลับเสียบไปบ่ายๆนั่น
รถไปแล้วแม่บ่หูมัน
ครอบครัวของนายหงรับศพกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ลูกสาวบอกว่าปกติบ้านจะล็อกประตูเอาไว้ตลอด
และไม่คิดว่าผู้ต้องหาจะบุกเข้ามาก่อเหตุได้
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นยากจะทำใจ
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุด
ก็อยู่บ้านไม่ไม่ได้ออกไปไหน ค่ะเพราะช่วงโควิดก็ไม่ให้แกออกจากบ้าน ค่ะ ส่วนส่วน มากชีวิตส่วนบ้านก็คืออยู่ในบ้าน ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่ะ อืม อืม คือแก เดิน คือ แกเดินออกไปไหนมาไหนบ้างปกติ อืม วันที่เกิดเหตุนี่ก็คือคือคือแปลกใจไหมทำไมแก วันที่เกิดเหตุคือตอนนั้นคือทำงานอยู่ ค่ะ ทั้งนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น

และนำตัวฝากขังต่อสารเรียบ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน